เรื่องต่อไปนี้ที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
ถ้าเวลานี้นะครับทั้งสองท่านเราต้องคิดถึงอเจ้า
ตามรอยละครอเจ้านะครับ ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็คนพระนครศรียาเองครับก็บอกว่าเป็นห่วงเป็นใย
ไปถ่ายรูปไปเที่ยวไปแต่งตัวไม่มีปัญหา
แต่ไม่อยากให้ไปในพื้นที่ต้องห้าม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดล่าสุดบอกว่าที่บริเวณวัดเชิงท่านะครับ
ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญและสวยงาม

ขณะเดียวกันมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า
ในฐานะคนพระนครศรีอยุธยา
คนที่มาถ่ายรูปโบราณสถาน
หรือตามรอยกาลเกต
ขอความกรุณาให้ช่วยดูแลรักษาโบราณสถานกันด้วย
เพื่อได้เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ถึงความเหมาะสมของนักท่องเที่ยว
ที่ทำให้สถานที่เสียหายครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังนาง
รุ่งทิพย์ทองลีอายุสี่สิบเก้าปีผู้โพสต์

วัดเชิงท่าเป็นวัดเก่าแก่
สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
และมีสารสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวบ้าน
และวัดเชิงท่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในบทละคร
จึงมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ

มาถ่ายรูปบนสาราวัดเชิงท่า
ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีนักท่องเที่ยวบางราย
ได้ไปนั่งถ่ายรูปที่ขอบหน้าต่างของวัด
จนทำให้ปูนแตกหักได้รับความเสียหาย
นี่แหละครับภาพที่เห็นนะครับ

รายได้ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปบนธรรมาศ

เอาไว้สำหรับให้พระสงฆ์นั่งเทศ
ธรรมาสเป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะคะ
เราขึ้นไม่ได้นะจะไปถ่ายร่งถ่ายรูปไม่ได้นะ

เตือนตัวเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเพื่อนนะครับ

ว่าควรถ่ายรูปให้อยู่ในขอบเขตที่ทางวัด

เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ

ธรรมรโสอายุหกสิบปี

หลังจากทราบเรื่องก็ได้ตรวจสอบที่ขอบหน้าต่าง
ก็พบว่าได้รับความเสียหายจริง

มีประวัติศาสตร์เตรียมประสาน

และทำการซ่อมแซมต่อไป

ตอนนี้เป็นกระแสไปตามรอยอเจ้า

จะถ่ายรูปเพลินนะฮะจนไปเหยียบอะไรเข้าเนี่ยนะครับ